ชีวิตคู่กับคู่ชีวิตเหมือนกันไหม

คู่ชีวิตแปลว่าคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ร่วมทุกข์ยากด้วยกันร่วมสุขด้วยกันเนี่ยคู่นี้ค่ะคุณผู้ชมตาเนี่ยอายุ
กระเตงกันไปค่ะไปไหนไปนั่นร้อนก็ร้อนด้วยกันหนาวก็หนาวด้วยกันนี่ เขาไปขายไอติมคุณ

ตาเจ็ดสิบแปดยายแปดสิบ
เป็นคู่ชีวิตจริงคู่ชีวิตจริง

คุณตาชานรงเทพนิมิตรหรือว่าตาแดงอายุเจ็ดสิบแปดปี

ชื่อคุณยายแก้วแก้วละหรือว่ายายดีอายุแปดสิบห้าปี
ทั้งคู่เช่าบ้านอยู่ที่ชุมชนบ้านท่อตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วแต่ละวันก็จะแบบนี้แหละค่ะกระเตงกันไปสองตายายไปขายไอศครีมนะคะ
ตาแดงเล่าบอกว่าคือก่อนหน้านี้มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่ว่าพออายุมากขึ้นก็หางานยากจึงหันมาขายไอศครีม
ขายแบบนี้มาประมาณสองปีแล้วนะคะเพื่อหาเงินไว้จ่ายค่าเช่าบ้าน
ค่าเช่าบ้านเท่าไหร่ละจ้าตา ตาจ๋าเดือนละ สามพัน บาทเดือนละ สามพัน บาท
แล้วก็รายได้อื่นก็จะใช้จ่ายในครอบครัว
เนื่องจากว่าทั้งคู่ไม่มีลูกไม่มีหลานนะคะ
อยู่กันสองคนแบบนี้ใช้ชีวิตคู่แบบนี้
แล้วก็เป็นคู่ชีวิตกันแบบนี้มานานกว่ายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
แต่ก็รักกันมากผูกพันกันมาก
ก่อนหน้านี้ยายดีมีอาชีพคือรับจ้างเย็บผ้าอยู่ที่บ้าน
แต่ตาแดงเนี่ยก็จะขายไอศครีมเร่ไปแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายยายดีบอกว่าขอตามไปด้วยตาจ๋า
เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งอยู่บ้านแล้วมันเหงา
สองอันนี้สำคัญมากไฮไลท์เลยนะคะ
ที่สำคัญเป็นห่วงตาแดงที่ต้องขี่รถเร่ไปขายไอศครีมคนเดียว
แล้วก็ตากแดดตากลมบางช่วงเชียงใหม่หนาวมาก
หนาวจับจิตและจับใจหนาวแบบนี้ก็พอได้กอดกัน
อุ่นกายกันบ้างอุ่นใจกันไปนะคะ
ยายดีบอกว่า เอาล่ะเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแบบนี้
ถึงแม้ว่ายายดีจะไม่ค่อยสบายมีโรคประจำตัวความดันต่
แล้วก็เคยผ่าตัดเนื้องอกมาแล้วยายดีเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ก็ยังรักเป็นห่วงตามากกว่าชีวิตตัวเองนะคะ
มากกว่าชีวิตตัวเองทั้งคู่รักใคร่กันมาก
แล้วก็จะให้กำลังใจกันสม่ำเสมอนะคะ
จับมือเดินไปด้วยกันจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ
อยากมีความรักดีแบบนี้ไหมอยากไหมคุณอะ
ชอบคำว่าคู่ชีวิตมันมันมากกว่าความรักและมันมากกว่าการ

แล้วก็ตายไปด้วยกันพร้อมกันนี่แหละ

ใครที่อยู่พื้นที่เชียงใหม่ช่วยอุดหนุนคุณตาคุณยายหน่อยละกัน